วัสดุในงานลงรักปิดทองจะมีวัสดุสำคัญที่ต้องใช้ก็คือทองคำเปลว
และต้องมียางรักสำหรับการรองพื้นพระพุทธรูปก่อนทำการปิดทอง
วัสดุที่เกี่ยวกับการเตรียมผิวก่อนการปิดทองก็มีกระดาษทรายที่ใช้ในการขัดพื้นผิว
รวมถึงดินสอพองที่ช่วยให้ผิวพระพุทธรูปมีความเนียนและเป็นการตรวจสอบรูตามดของผิวโลหะ
และพู่กันซึ่งเป็นอุปกรณ์หลักสำคัญที่จะขาดไม่ได้ในงานลงรักปิดทองใช้สำหรับการปิดทองลงบนผิวพระพุทธรูป
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน